ติดตามข่าวของคุณลาล่าอาสยาม
คุณเคยประสบปัญหานี้หรือไม่

พาไปจุดหมายนะพาไปจะพาไปเส้นทางไหนไม่รู้เหมือนกัน
แต่จริงแล้วที่นั่นดิฉันรู้ดิฉันไปถูกด้วยตัวเอง

เราเห็นจุดหมายเราเห็นที่เราจะไป
แล้วเขาจะอาจจะมีไปทางนี้ไปทางนั้นไปทางนี้เขาเส้นแดงให้เรา
แต่ถ้าฉันจะไปทางนี้ได้ไหมลองกดดูมันก็พาไปให้
แต่บางทีผมก็เจอ ลองแล้ว
พาไปหมู่บ้านแห่งหนึ่งแทนที่เข้าหน้าหมู่บ้าน

ผมเห็นหมู่บ้านแล้วถึงหมู่บ้านแต่ว่าถึงหลังกำแพง
แล้วฉันจะเอารถข้ามไปได้ยังไง

ไปใหม่ถนนมันตัดไปถึงกำแพงพอดีเด๊ะเลยแต่เข้าไม่ได้

บางทีพาไปที่เปลี่ยวบางทีพาไปอะไร

แต่เหตุการณ์เกิดกับคุณลาล่าก็น่าตกใจ
เพราะเธอถ่ายไลฟ์ขณะที่เธอหลงเข้าไปในสวนของ

ต้นเหตุนี่ก็คือเธอเดินทางจะไปร่วมทำบุญกับลูลู

ซึ่งเป็นคู่หูกันเนี่ยนะคะในวงโปรงลางสะออนเนี่ยนะคะ
คือคุณลูลูเธอไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วถูกไหม?
ใช่ไปทำบุญวันเกิดแล้วก็ไปถือศีลแปดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ
จังหวัดราชบุรีทีนี้คุณลาล่าจะเดินทางไปสมทบ

วัดยานสัมปนาบรามที่หมู่หกตำบลดอนแร่อำเภอเมืองราชบุรี
แล้วก็คุณลาล่าก็ขับรถไปคนเดียวเธอจะตามไป
นี่ค่ะเข้าป่าเข้าดงไปแบบนี้
ไม่ถึงวัดสักทีนะคะซึ่งตอนนั้นเธอก็บอกว่าเธอกลัว
แต่ดูฟังตอนไลฟ์นิดหนึ่งได้ไหมนิดเดียว

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยพอเธอหลงเข้าไปใช่ไหม
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาขนาดข้างเธอ

แล้วก็พูดในธรรมนองว่าเหมือนมาจากไหน

ก็เล่าให้ฟังเล่าให้เขาฟังเพื่อที่จะให้เขาช่วยเหลือ
ใช่ผู้ชายคนนี้บอกโอ๊ยถ้ามีปืนมาด้วยนะยิงแล้วเนี่ย

เข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ได้ยังไง
ซึ่งผู้ชายคนที่สวมหมวกสีแดงเขาบอกว่าตรงนี้เป็นไร่ของเขา

เข้ามาแบบนี้ได้ยังไงแล้วก็เหมือนที่สอนหนึ่งพูด
ก็คือพูดวนไปวนมาเกี่ยวกับเรื่องของปืนแล้วก็การยิง

ลาล่าเธอตกใจขณะเธอไลฟ์เฟสสดอยู่ด้วย
ท้ายที่สุดผู้ชายคนนั้นก็ยอม

ใช่ค่ะแล้วก็บอกทางไปวัดต่อด้วยนะคะ

ถูกขู่ปืนจะยิงแบบนี้นะ

ก็เลยเดินทางนะคะไปที่วัดที่คุณลาล่า

จังหวัดราชบุรีแต่ไม่ได้พบคุณลาล่าแล้วนะคะ
เพราะว่าเธอติดภารกิจก็เลยสอบถามเรื่องนี้
กับคุณลูลูคู่หูแทน
บอกว่าเดินทางมาทำบุญในวันคล้ายวันเกิด

คุณลาล่าจะตามมาที่หลัง
วัดแห่งนี้เป็นวัดป่านะคะเงียบสงบ
ชอบมาทำบุญถือศีลเป็นประจำ
ลูลูบอกส่วนลาล่าเนี่ยเขายังไม่เคยมา
และที่วัดสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยมี
ลาล่าก็เลยอาจจะขาดการติดต่อไป
พูดคุยกันไม่ได้สอบถามเส้นทางกันไม่ได้
หลังจากได้พบกับลาล่าคุณลูลูบอกว่า
ที่เดินทางมาเนี่ยนะคะก็ได้แต่ปลอบใจเพื่อน
ส่วนเรื่องของช่วงที่หลงทางแล้วไปเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างเนี่ย

เพราะว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ
ด้านนายไปพวงกริจเป็นกำนันตำบลดอนแร่
อำเภอเมืองราชบุรีบอกว่าพูดคุยกับลาล่าแล้ว
ลาล่าก็คือคนที่ขับรถมาและหลงเนี่ยนะคะ
ได้แจ้งให้ทางคุณลาล่าทราบไปแล้วว่า
ชายที่สวมหมวกสีแดงแล้วก็มาพูดจาน
ลักษณะคล้ายกับการข่มขู่ว่าถ้าในปืนในมือนี่

ให้ข้อมูลบอกว่าชายคนนี้เป็นลูกบ้านของตัวเอง
พ้นโทษออกมาอาจจะมีความหวาดระแวง
เมื่อมีรถยนต์ไม่รู้ว่าเป็นรถใครไม่รู้จักจริง
เข้ามาในไร่ของตัวเองประกอบกับรถติดฟิล์มดำ
ไม่เห็นหน้าเห็นตาคนขับก็เลยพูดขู่ออกไป
ซึ่งปกติแล้วนะคะยืนยันบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนผู้จาผงผางอยู่แล้ว

แต่ทีนี้เขาก็คือเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะระวังตัว
เป็นคนมีศัตรู เขาก็ระวังตัวเขาเขาอยู่ในที่เปลี่ยว
ที่ที่เขาเพิ่งพ้นโทษมาด้วยก็เลยเขาก็เลยระวังตัวเขา
ไม่ผมคุยแล้วเพราะว่าพอผมได้เห็นคลิปผมก็มาคุยกับเขาแล้ว
คุยก็ไม่มีอะไรหรอกคนนี้เขาคุยอย่างนี้แหละ
ผมก็คุยแบบหวังว่าเออให้รู้ว่าผมมาวางตัวผมอยู่นะอย่างนี้
แต่ทีนี้ในคำพูดเขาก็ย้ำหลายคำไปนิดหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ไม่มีปัญหาหรอก
กำนันบอกว่าน่าจะเป็นการพูดย้ำหลายครั้งไปหน่อย
แต่จริงเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ
ส่วนถามว่าคุณลาล่าในช่วงนั้นทำไมถึงไลฟ์สดนะครับ
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอติดต่อลูลูไม่ได้
ซึ่งลูลูเองก็บอกว่าวัดแห่งนี้คือวัดอยู่กลางป่า

ลาล่าเลยตัดสินใจไลฟ์สดในการหาเพื่อน

อย่างน้อยการไลฟ์สดนี้ก็ทำให้คนอื่นได้รู้เหมือนกัน
ลาล่าออกมาพูดเรื่องนี้
จริงเราควรศึกษาเส้นทางก่อน
เราเป็นผู้หญิงขับรถคนเดียว
ต้องการอะไรที่ช่วยตัดสินใจ
ต่อไปคงจะต้องมีเพื่อนไปด้วย
หลายคนที่คอมเมนต์ถามว่าเอ๊ะทำไมห่วงแต่รถ
เพราะเห็นพูดในไลฟ์กลัวจะเป็นกลัวรถจะเป็นอะไร

ออธิบายเลยว่าถ้าขณะนั้นรถน้ำมันหมด

ที่สำคัญมันมีกิ่งไม้เกือบเข้าไปอยู่ในช่องใบพัด
ถ้ารถเป็นอะไรตอนนั้นแล้วเราผู้หญิงคนเดียวเนี่ยโอ้โห

ถ้ารถมาเป็นอะไรอีกเนี่ยหนักเลยนะคะ

ขับรถไปคนเดียวของเธอแหละคันนี้

แล้วเธอก็หลงเข้าไปอยู่ในป่าในสวนนี่แหละครับ
บอกขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ